คะดูกรณีพ่อเลี้ยงหื่นข่มขืน
ลูกเลี้ยงวัยสิบสี่ปีจนท้องแปดเดือน
เมื่อวานนี้ก็รวบตัวได้แล้ว

บอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ก่อเหตุ

ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามไหมจับสารจังหวัดกระบี่
ในคดีข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี

ก็โดนตำรวจภูทรเกาะพงันจังหวัดสุราธานีเนี่ย
จับได้ที่อ่าวท้องในปาน
หลังจากที่พ่อเลี้ยงคนนี้เขาหลบหนี
ไปทำงานรับจ้างขับเรือนำเที่ยว
แล้วตอนรวบตัวได้เนี่ยนะผู้ต้องหาก็ยังให้การปฏิเสธ
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องส่งตัวให้ตำรวจภูทรเมืองกระบี่
เจ้าของคดีเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ

ซึ่งพ่อเลี้ยงบอกว่าถูกกันแกล้ง

แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่ามาอยู่กับแม่ของเด็ก
แม่วัยสามสิบปีมาอยู่ด้วยกันสักสี่ปีแล้ว
ก็ยึดอาชีพกรีดยาง
แต่ทีนี้พอถึงฤดูท่องเที่ยวฝั่งอ่าวไทย
ก็จะไปขับเรือหางยาวนำเที่ยว
แล้วส่งเงินมาให้แม่ของเด็กทุกเดือน

ลูกเลี้ยงวัยสิบสี่เนี่ยมีแฟนอยู่แล้ว

อาจจะเป็นแฟนของลูกเลี้ยงหรือเปล่า

ญาติของเด็กหญิงวัยสิบสี่ผู้เสียหายมาแจ้งความ
บอกว่าเด็กหญิงวัยสิบสี่โดนพ่อเลี้ยงข่มขืนหลายครั้ง

เด็กบอกแม่แต่แม่ไม่เชื่อ
พอเวลาล่วงเลยมาอีกสี่เดือนคือเป็นแปดเดือนเนี่ย

พอญาติรู้เรื่องนี้ก็เลยไปขอความช่วยเหลือ
จากเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดกะบี่
ก่อนที่จะนำแจ้งความกับตำรวจนะคะ